คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็พยายามที่จะข่มขู่ชาวไทยภูเขาที่เดินบนถนนศรียุธยา
ตรงสอนอพญาไทยบอกว่าไหนมาดูซิ

ชาวบ้านก็พยายามที่จะมามุงดูแล้วก็พยายามที่จะมาถาม
ไหนเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเอาบัตรมาดูซิ

แล้วก็ช่วยพิจารณากันด้วยนะคะว่าตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอม
เขาบอกว่าเขามีสิทธิ์ตรวจค้นได้ทั่ว
ผมมีสิทธิ์ตรวจค้นในทั่วประเทศ

ชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ขายบริเวณนั้นก็พยายามที่จะ

บัตรประจำตัวตำรวจข้าราชการตำรวจมีไหม

ฝากพบตรดูเรื่องนี้อีกเรื่องด้วยนะคะ

ที่เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

ขอตรวจบัตรประจำตัวประชาชน

นำคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคือ

แล้วเอาคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ขอให้ชาวเน็ตช่วยกันตรวจสอบชายในคลิป
สวมเสื้อยืดสีขาวคนนี้แหละ
แล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าด้วย
ว่าคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือตำรวจเก๊
หลังมีพฤติกรรมเข้ามาข่มขู่เธอ
โดยลักษณะการพูดจาคือวกไปวนมา
มีอาการลุกลี้ลุกลนตลอดเวลา
ทำให้พ่อค้าแม่ขายที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
ที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันรุมสอบถามว่าคุณเป็นใคร

แทนที่เราจะให้บัตรประจำตัวประชาชนไปให้เขาตรวจสอบนะ

แต่ผู้ชายคนนี้กลับโวยวาย

ดูสิหน้าก็ปิดเอาไว้เนี่ยแต่งตัวอะไรมาเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดของเมื่อวานฮะ

ใกล้กับสถานีตำรวจนครบาลพญาไทยด้วยนะ

ชายคนนี้ขับรถเก๋งโตโยต้าสีดำ

พร้อมแสดงตัวเป็นตำรวจขอตรวจบัตรหน่อย
คนรอบข้างจะพยายามเข้าไปขัดขวางการตรวจค้น

แต่พอเห็นว่าเริ่มมีคนบริเวณนั้นสนใจเยอะขึ้นแล้ว

และบอกว่าจะติดต่อกลับมาใหม่

ค่ะยินดีด้วยค่ะคุณดังแล้ว
ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนี้กันเยอะเลยนะคะ

ปรากฏว่าก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

บุคลิกแบบนี้เหมือนแอบอ้างเลยนะ

แล้วก็ที่สำคัญพูดจาไม่รู้เรื่อง
อาการเหมือนคนเสพยาเกินขนาดหรือเปล่า

ขุดคุยใบหน้าของชายคนดังกล่าวด้วย
เพื่อช่วยกันติดตามตัวหน่อยซิ

แต่ถ้าเป็นตำรวจจริงถ้ามาข่มขู่ประชาชนแบบนี้
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรคะ
ท่านช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ถ้าเป็นจริงก็ต้องชี้แจงกันหน่อยนะฮะ